ดูที่นครศรีธรรมราชก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ฮะที่กลางถนนนะครับแถวแถวสาย หลักทุ่งใหญ่ทุ่งสงนะฮะ
เป็นสายเก่านะฮะหน้าร้านช่างเบาไดนาโม
เจ้าหน้าที่ต้องปั๊มหัวใจช่วยชีวิตผู้ชายคนหนึ่ง
เขาถูกเพื่อนรักของเขายิงนะฮะยิงจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ไปดูภาพนะฮะช่วงปั๊มหัวใจนะครับ
สุดท้ายเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
นายอนันตชัยนาราอาจอายุสามสิบเจ็ดปีชื่อเล่นชื่อบูนะฮะ

ช่วยอย่างเต็มที่แล้วนะฮะสุดท้ายช่วยไม่ทันนะครับ
ก็เสียชีวิตนะครับสพทุ่งใหญ่นะฮะมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ที่ยิงกันนะครับ
ที่หน้าร้านช่างเบาไดนาโมติดกับถนนสายหลัก

นายอนันตชัยเนี่ยถูกยิงกระสุนเข้าศีรษะนะฮะ
หงายจมกองเลือดอยู่หน้าร้านนะครับ
กู้ภัยก็พยายามมาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล

ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับมีจักรยานยนต์คันหนึ่งจอดอยู่นะฮะ
จักรยานยนต์คันนี้นะฮะสีแดงคันนี้
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่หน้าร้านช่างบ่าวไดนาโม
กุญแจรถกับหมวกแก๊ปสีดำเนี่ยยังอยู่นะฮะยังตกอยู่แถวรถนะครับ
ซึ่งเป็นของนายอนันตชัยผู้ตายนะครับ
ค่ะ ที่เกิดเหตุก็พบปลอกกระสุนปืนด้วยนะครับ
เป็นขนาดจุดสามแปดศูนย์ตกอยู่ปลอกหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ต้องกั้นเชือกโปรลิสไลน์ไว้ก่อนนะครับ
เพื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุ คือผู้ก่อเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้สอบถาม
ผู้ที่อยู่ในพื้นที่นะฮะที่เห็นเหตุการณ์นะครับ หลายคนนะฮะที่ให้การตรงกันนะครับ
บอกว่าคนก่อเหตุที่ยิงนายอนันตชัยนะครับคือนายจตุรน จันสว่างอายุสามสิบแปดปี
ชื่อเล่นชื่อในเอ็ม เขาเป็นพ่อค้าขายไอศครีมนี่ฮะ
หลังจากก่อเหตุนี้หลบหนีไปนะครับบ้านอยู่ในซอยเริกดีเขตเทศบาลตำบลท่ายาง
ชาวบ้านบอกว่าหลังก่อเหตุนายจตุรนเนี่ยขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปตามถนนสายทุ่งใหญ่
ทุ่งสงสายเก่า ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็ไปตรวจล้อมไปปิดค้นที่บ้านพักของพ่อกับแม่ของนายจตุรนด้วย
เพื่อกดดันให้ออกมามอบตัวนะฮะแต่ยังไม่เจอตัวนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าหลักฐานชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวจะขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับ
ถ้ายังไม่มามอบตัว ทีนี้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะชาวบ้านบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยนายจตุรนมือยิงกับนายอนัญชัยผู้ตายเนี่ย
เขาก็เป็นเพื่อนรักกัน นะ ใช่ค่ะ
เคยกินเคยเที่ยวด้วยกันนะมันเกิดอะไรขึ้นถึงมายิงกันตายนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับ ตัวของผู้ก่อเหตุคือนายจตุรน กับผู้ตายคือนายอนันตชัยเป็นเพื่อนรักกัน
กินเที่ยวอยู่ด้วยกันแต่ระยะหลังทั้งคู่เริ่มมีปัญหากันนะฮะ
ตำรวจบอกว่าที่สืบทราบเนี่ยคือเป็นเรื่องของการไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทานะ
แล้วไปขัดใจกันลักษณะพูดให้ร้ายกันด้วยนะครับ
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย นายอนันตชัยขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านมา
เพื่อไปเอาเหล็กขาตั้งสแตนของรถนะฮะเป็นเหล็กขาตั้งรถจักรยานยนต์
จากนั้นไม่นานนายจตุรนมือปืนก็ขี่จักรยานยนต์มามาจอดหน้าร้านเหมือนกัน
ติดเครื่องอยู่นะฮะจอดแต่ติดเครื่อง ลงจากรถเดินไปถึงเนี่ย
ไปผลักอกนายอนันตชัยก่อนเลยนะครับนายอนันตชัยนี่ก็พูดสวนออกไป
ประมาณว่ามาผลักอกเขาทำไม จากนั้นนายจตุรนนะครับพยานบอกว่า
ชกนายอนันตชัยไปก่อนครั้งหนึ่งแล้วก็ชักปืนที่พกติดตัวมา
ยิงใส่เข้าไปนะกระสุนเข้าศีรษะนะครับ
นายอนันตชัยหรือว่าในบูก็ล้มลงนอนหงายอยู่ที่หน้าร้าน
มาถึงตำรวจมาถึงพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
แต่ก็ไม่ทันนะครับ ส่วนนายจตุรนก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะฮะ
พันตำรวจเอกกิตติพงศ์ทองทิพย์ภูมิกับการสพทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราช
บอกว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากเรื่องโกรธแค้นส่วนตัว
เนื่องจากทั้งคู่เคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนวันเกิดเหตุ
มือปืนขี่รถตามประกบผู้ตายไปที่ร้านไดนาโม
เพื่อจะไปถามผู้ตายเกี่ยวกับเรื่องการใส่ร้าย
ประมาณว่าจะไปถามว่าไปใส่ร้ายอะไรเขาไว้นะในทางเสียหายนะครับ
ทำให้มือปืนเนี่ยไม่พอใจนะครับไปถึงก็มีปัญหากันแล้วก็ยิงเขาจนเสียชีวิต
ประวัติของทั้งคู่ตำรวจบอกว่าก็มีประวัติไม่ค่อยดีนัก
เคยถูกจับคดียาเสพติดมาแล้วคนหนึ่งก็หลายคดีนะฮะ
ส่วนร้านที่เกิดเหตุนะครับ ในดามแก้วประดิษฐ
เจ้าของร้านไดนาโมที่เกิดเหตุซึ่งเขาก็เห็นเหตุการณ์ด้วย
เพราะผู้ตายเนี่ยจะเอามาเอาขาเหล็กตั้งรถมอเตอร์ไซค์ที่ร้าน
นี่นะฮะเจ้าของร้านนะครับ
บอกว่าผู้ตายนี่ขี่จักรยานยนต์มาจอดริมถนนหน้าร้านก่อน
แล้วก็เดินไปเอาเหล็กขาตั้งสแตนของรถจักรยานยนต์
เอามาเชื่อมเอาไว้ที่โรงกลึงติดกับร้านของเขานะ ค่ะ
มาที่โรงกลึงติดร้านของเขาเพียงแต่มาจอดรถหน้าร้านเขา
นายจตุรนมือปืนเนี่ยขี่จักรยานยนต์ตามมาจอดหน้าร้านตอนหลังนะครับ
มาถึงก็เดินมาลงมาจากรถนะครับมาถามผู้ตายว่าไปพูดอะไรไว้
นี่ทำให้เขาเนี่ยเสียหายแล้วก็ใช้มือผลักอกแล้วชกทีนึง
ก่อนจะชักปืนขึ้นมายิงใส่แล้วก็วิ่งกลับไปขึ้นรถจักรยานยนต์
จอดติดเครื่องเอาไว้แล้วก็ขี่หลบหนีไป
ทีนี้วันนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของผู้ตาย

บ้านเนี่ยถูกตั้งเป็นงานศพนะคะจัดงานศพของผู้ตาย
ค่ะเขาเรียกกันว่าบ้านศพนะภาษาปากใต้นะ
ทีนี้เราไปเจอพ่อของผู้ตายชื่อว่าคุณอาคมนราอาจอายุหกสิบห้าปี
คุณอาคมเนี่ยก็มีโอกาสพูดคุยกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันลูกชายได้กลับมาที่บ้าน
พูดคุยกับญาติพี่น้องตามปกติ
ตกค่ำก็เดินทางกลับไปนอนที่บ้านภรรยาห่างจากบ้านไปสักประมาณสี่กิโลเมตร
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนสายวันนี้นะคะ
ที่ลูกชายถูกนายจตุรนซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนรักกัน
มาทำร้ายร่างกายมายิงจนกระทั่งเสียชีวิต
ส่วนตัวพ่อแล้วคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเมื่อหลายเดือนก่อน
ที่ลูกชายเคยเอาปืนไปบุกจี้ชิงตัวภรรยาของนายจตุรน

เนื่องจากเขาเคยชอบพอกันมาก่อนหมายถึงผู้ตายกับภรรยาของนายจตุรนเนี่ยนะคะ
ต่อมานายจตุรนมือปืนก็ไปแจ้งความแล้วก็เรียกเงิน
เป็นจำนวนสี่แสนบาทแลกกับการไม่เอาเรื่อง
คือไม่ดำเนินคดีกับนายอนันตชัยผู้ตาย
แต่ทางผู้ตายบอกไม่มีเงินแล้วก็บอกให้ผู้ก่อเหตุเนี่ย

หลังจากนั้นพ่อเล่าต่อพ่อบอกว่า
ลูกชายกลับไปที่บ้านภรรยาแล้วพ่อก็ไม่ทราบอีกเลยนะว่า
ลูกชายเนี่ยมีไปพูดคุยไป มีอะไรกับใครหรือเปล่า
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าลูกชายจะไปหามือปืนด้วยหรือเปล่านะคะ
แล้วก็ถามว่าคุณพ่อถ้าเกิดว่าคนร้าย
ซึ่งเป็นเพื่อนรักกับลูกชายคุณพ่อ
จะเข้ามาขอขมาศพคุณพ่อว่าไง
คุณพ่อก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้
ก็ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่นำตัวมือปืนมาขอขมา
เพราะก็ไม่รู้ว่าญาติพี่น้องเขาจะทำใจได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเกรงว่าจะเกิดการคุมอารมณ์ไม่ได้
แล้วนำไปสู่การทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นนะคะ

พ่อบอกว่าพ่อก็รู้สึกเสียใจนะคะ มันนั่นเคยไปไปจี้หัวเมีย
ซึ่งเขาแจ้งความเขาจะจับเรื่องว่าไม่ออกตัวเจ้า แต่ว่า ไม่ไม่แต่โลกมันทุกยิง ซึ่งเขา
เขาเจียวสักสี่เส้นกาจีเขาไม่เอาเบือง
ก็เราบอกว่าพันนี้ใช้ดำเนินการตามกฎหมายว่า
นะเราให้เสียตังค์ที่เต้นไม่มี
ก็เราตอบกลับปนั้นก็รุ่งเช้ามันตาย
อ่าคนร้ายยังตามตัวอยู่นะฮะ